เวลามีความรักเวลาถึงขั้นที่แบบใช้ชีวิตคู่กันไปแล้ว
ก็ต้องเติมความหวานกันให้ตลอดด้วย

คู่ของพี่วิกกี้พี่ชาย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนบอกเลยว่าเป็นตัวอย่างเหมือนกัน

แต่ว่าก่อนหน้านี้เอาจริงมันมีข่าวให้แบบระแคะระคายหูมานิดนึง
คือพี่ชายเนี่ยโดนข่าวเมาส์แรงว่าเป็นนักแสดงชายที่มีบ้านเล็กบ้านน้อย
ซึ่งพี่ชายเนี่ยออกมาตอบเลยแต่แรกว่าไม่ใช่เขาอย่างแน่นอน
แล้วก็งงกับข่าวที่เกิดขึ้นด้วยค่ะว่าสุดท้ายแล้วเมาส์ไปเมาส์มาทำไมมาลงที่หลังคาบ้านเขาเออ
แล้วไปเจอพี่วิกกี้ก็ต้องถามพี่วิกกี้กันด้วยว่าตั้งแต่ที่มีข่าวออกมาเนี่ย
แม่เริ่มระแคะระคายหรือแบบมีคลางแคลงใจอะไรบ้างไหม

ไปถามสามีไปเช็คสามีเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะพี่วิกกี้บอกเลยว่าเรื่องความไว้ใจในตัวพี่ชาย
ไว้ใจพี่ชายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อให้มีข่าวเมาส์อะไรมาแม่บอกทำอะไรฉันไม่ได้
ฉันไม่สั่นคลอนแน่นอนแล้วก็มีเคล็ดลับเติมความหวานที่ดิฉันขอขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยว่าให้ทุกคนจำแล้วนำไปใช้ค่ะ
ไปฟังเสียงแม่วิกกี้กันดีกว่าค่ะ
พอรู้สึกว่าพอลูกสองแล้วแล้วก็เราทำหน้าที่พ่อแม่เต็มที่เนี่ยก็อย่าลืมการที่จะเป็นสามีภรรยา
มันดีที่ว่าหนึ่งเราสามารถนั่งคุยกันได้แบบเงียบๆสมมติไปทานดินเนอร์ใช่ไหมคะก็

เช้าถ้าอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งกำลังดี
นี่จริงนะบางทีแบบคุณเป็นพ่อเป็นแม่มือใหม่เนี่ย
ก็ง่วนแล้วก็ให้ความสนใจอยู่กับลูกกันทั้งคู่
อาจจะลืมกันไปว่าเอ๊ะไอ้จุดความหวานเติมความหวาน
นั่งคุยกันมองตากันเล็กน้อยเนี่ย
อย่าลืมเด็ดขาดเข้าใจไหมคะ
อันนี้เข้าใจนะเพราะว่าบางทีแบบคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ

เวลาที่จะเอาไปเดทไนท์อะไรเนี่ยเอาไปนอนดีกว่า

ที่ควรจะทำและนำไปใช้นะคุณผู้ชมนะ